นักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะไปออกสลากสัญจรกัน
ที่จังหวัดพยาวนัดเจอกันนะฮะที่ศาลาประชาคมราชการ
ไปเจอกันได้เป็นสักกีพยานในการรับชมการออกรางวัล

พอไปออกที่พยาวตัวเลขอะไรที่เกี่ยวข้องกับพยาวนี่ก็ หมดแผงเลยสิคะ แน่นอน

ตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาชาวบ้านต่างพาการเดินทาง
เข้ามากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบ

หากขอพรจากท่านจะได้สมหวังดังที่ขอ
ชาวบ้านนำเอาตัวเลขต่างเกี่ยวข้องกับพ่อขุนงำเมือง
เพื่อนำไปเสี่ยงโชคซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลกัน
เช่นพศวันประสูจน์คือพศหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง
ปีสิ้นพระชนพศหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด พระชนมายุรวม หกสิบ พรรษา
ครองราชในพศหนึ่งพันแปดร้อยเอ็ด จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด รวมครองราชย์ สี่สิบ ปี
แล้วก็รวมตั้งแต่สิ้นพระชนจนถึงขณะนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย

เลขสี่สองครบรอบการก่อตั้งจังหวัดพยาวมาหมด

คุณสืบสกุลพูดเร็วจังเลยจดไม่ค่อยจะทันเท่าไหร่

พาไปดูอายุทยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน
ที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณที่อำเภอบางไซ
เสี่ยงโชคนี่นะเขามาแก้บนแล้วก็มาไหว้ขอพรด้วย
เพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยมีคนถูกไปเป็นหลักล้านบาทเลยนะคะ
ก็ต้องมากราบไหว้ขอพรจากกุมารเจ้าสัวเฮง
แล้วก็ปู่ฤษีพรหมเมษที่สูงสามสิบสี่เมตร
พอกราบไหว้ขอพรเสร็จสิ่งที่ห้ามพลาด
ดูค่ะคุณผู้ชมเงยหน้ามองจอแล้วก็แคปหน้าจอเอาไว้เลยค่ะ
มันมีตัวเลขที่ปรากฏอยู่ทั้งหมดหกตัว
แบบไม่ซ้ำด้วยคุณสืบสกุล หกตัวเลยนะครับ อ่า

ใช่ค่ะจดทันแล้วเนาะเปลี่ยนเนาะ
ไปที่ตรังกันบ้างนะฮะเจ้าหน้าที่กู้ภัยบรรเทาวังวิเศษ
ช่วยจับงูจงอางความยาวสี่เมตร
หลังจากงูตัวนี้เลื้อยเข้าไปบ้านเล็กที่ ยี่สิบหก หมู่ สิบ
ที่ตำบลอ่าวตรงอำเภอวังวิเศษ
คุณยายแหววรอดคำคราวนี้รอดมาได้
คุณยายแหววบอกว่าขณะที่ยายกำลังทำกับข้าวมื้อเย็นจู่
เจ้างูตัวใหญ่ตัวนี้เลื้อยเข้ามาทางประตูครัวหลังบ้าน
ตอนนั้นนะยายลุกไม่ขึ้นก้าวขาไม่ออกเลยหลานเอ้ย

แล้วก็พอก้าวขาออกยายหนีออกมาทางหน้าบ้าน
แต่เจ้างูตัวนี้เลื้อยตามมาไปขดตัวอยู่ข้างเตียงนอนของยาย

ถ้าเป็นงูเจ้าที่นะขออย่าทำอันตรายลูกหลานเลย
แหววบอกว่างูเข้าบ้านมักจะดวงดีทุกครั้งเลย
งวดนี้เอาไปเลยเลขเจ็ดสิบห้าอายุของยายนะฮะ
บางคนบอกบ้านเล็กที่ ยี่สิบหก เดี๋ยวจะไปซื้อสลากนะฮะ

พาไปดูบ่อน้ำโบราณที่อยู่กลางหมู่บ้านโนนตาสุด
ที่อำเภอเมืองยางโคราชกันหน่อย

แต่ว่าเมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ยนะมีเด็กประมาณห้าขวบเนี่ยมัน

แล้วบ่อนี้ค่ะอายุเป็นร้อยปีแล้ว
ลึกหกเมตรกว้างสองเมตร

มีคนไปช่วยเด็กลงไปในบ่อ

เพราะว่าเด็กไม่จมน้ำแล้วเด็กลอยขึ้นมาเองค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ค่ะชาวบ้านเขาเลยคิดว่าเนี่ยคือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ก็ที่ผ่านมาเคยมีชาวบ้านเนี่ยนะ
ถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลสามแสนกว่าบาท
เพราะว่าฝันเห็นบ่อน้ำโบราณนี้นี่แหละค่ะ
จนมามีข่าวว่าเด็กตกลงไปแล้วก็ไม่จมอีก
ก็ไปกราบไหว้เพื่อขอโชคขอลาบกันนะคะ
เมื่อกี้ใบไม้หล่นลงไปเป็นเลข